พระสงฆ์ที่มีคลิปว่ากินใบมะขามเข้าไปแล้วเหมือนท่องคาถาอะไรบางอย่าง
แล้วคายออกมาเป็นตัวต่อเนี่ยจริงไหม
เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเท่าที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่าหลวงปู่ศุกร์เนี่ยสามารถเสกใบมะขามให้กลายเป็นต่อเป็นแตนได้
แต่นอกจากหลวงปู่ศุกร์แล้วเขาบอกว่าก็มีพระรูป

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็เธอก็ถือถุงพลาสติกออก
ไว้ด้วยก็จะเห็นเนี่ยค่ะเป็นพระ
รูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมุบขมิบท่องคาถาอะไรสักอย่าง
แล้วก็คายตัวต่อออกมาสามตัวค่ะ
ส่วนอีกคลิปนึงเป็น
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

แล้วก็คายออกมาเป็นตัวต่อ
เลยนะคะคลิปเหล่านี้เนี่ยถูกโพสต์เอาไว้ในเพจอยากดัง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ท่านน่า
อ้าปากให้ดูก่อนตั้งแต่แรกว่า

ก็เคี้ยวท่องคาถาแล้วค่อยคายออกมา
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

บอกว่าอุ้ยแต่ถ้าท่านอมไว้ก่อนจริง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
ก็มีคนให้ข้อมูลอีกว่าโอ๊ยเอาเหล็กใน
ออกสิคุณเอาเหล็กในออกก็ไม่เป็นอันตรายแล้ว

นี้ได้ไหมอยากพิสูจน์ท่านช่วย
เอาต่อกลับเข้าไปในปากท่องคาถาแล้วคาย
ออกมาเป็นใบมะขามได้ไหมย้อนกลับ
แต่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นว่า
แบบนี้มันพระทำ
แบบนี้มันใช่ไหมมันเหมาะไหมแล้วอีกอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
มันคล้ายกับการเล่นกล
เป็นเรื่องของมายากลอะไรหรือ
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

ไปสำนักสงฆ์พุทธนิ
ตังเทพนิมิตรที่ตำบลคลองกระจัง

พระรูปนี้อยู่ที่นี่นะคะหลวงปู่
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
ไปเจอหลวงปู่ก็

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

มีไม้เท้าที่เรียกว่าไม้
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
หรือกกชี้เป็นปลายชี้ตาย
แล้วก็จะมีตำราภา
ษาขอมที่เป็นตำราวิชาเสกองค์
พญาต่ออยู่ใกล้ตรงนั้น
เป็นภาษาขอมเหรอคะ นี่นะคะ การแต่ง

ไม้เท้าและตำรา
หลวงปู่ฤทธิเดชบอกว่าใช่อัตมาก็
คือพระที่อยู่ในคลิปนั่นแหละแล้วก็เล่า
ให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเรียน
วิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อมาจาก
พ่ออืมพ่อรับวิชานี้มาจาก
หลวงปู่ศุกร์แต่พ่อไม่ได้มีความ
สนใจเรื่องนี้ก็เลยมอบตำรานี้ให้
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
ศึกษาวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่ออย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
โอ้โหศึกษาจริงจังสิบ
ปี เพื่อเสกใบมะขามให้กลายเป็นต่อ
แล้ววันหนึ่งค่ะ
ดงอยู่แล้วก็นั่งสมาธิอยู่
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
จิ้มเกลือค่ะก็ไปหามา
ไปเด็ดมาก้านหนึ่ง แต่พอฉัน
แล้วเอ๊ะมันแน่นหน้าอกอืม
รู้สึกเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
โอ้โห หลายตัวด้วยนะคะ
หลังจากนั้น
ก็สามารถกินใบมะขามแล้วก็
เป็นตัวต่อบินออกมาจากปากมาโดยตลอด

เมื่อไหร่ตัวต่อบินออกมาเมื่อนั้น พระท่านบอกว่าครั้งนั้น
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

บอกว่าขอบอกแบบนี้ก่อนว่า
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
คมแต่นี่คือทำได้จริง
เป็นวิชาที่มีมานานวิชานี้ไม่ใช่
ว่าใครคิดอยากจะทำก็ทำได้นะ
ไม่มีแบบครั้งไหนที่โดนต่อต่อยด้วย

เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวหลวงปู่ริธิเดชบอกค่ะใช่อะตามมาก็คือพระที่อยู่ในคลิปแล้วแล้วค่ะ
เป็นพระรูปนี้เหมือนเคี้ยวเหมือนกำลังทำปากขมิบท่องกระถาอะไรสักอย่าง

อ๋อคือถ้าสมมติกินใบมะขามเมื่อไหร่ตัวต่อบินออกมาเมื่อนั้นเนี่ยพระท่านบอกว่าครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกจนปัจจุบันนี้ก็สามารถทำได้

แต่นี่คือทำได้จริงจริงเป็นวิชาที่มีมานานวิชานี้ไม่ใช่ว่าใครคิดอยากจะทำก็ทำได้นะ

ตามที่นี่มันจะเกิดนะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นองค์ต่อครับนึกว่าเอ๊อยากจะเอาใบมะขามมา

ทีนี้ค่ะเรื่องของคาถาก็เป็นคาถาภาษาขอมนะคะ
ไม่เคยเปล่งเสียงออกมาค่ะก็ไม่สามารถจะบริกรรมให้ทีมข่าวของเราฟังได้
ทีมข่าวของเราบอกว่าท่านลองสวดคาถาให้ฟังหน่อยได้ไหม
ท่านก็บอกแค่ว่าคาถาบูชาองค์พญาต่อก็ต้องนโมสามจบ
แล้วก็เนี่ยค่ะคาถาที่ขึ้นอยู่หน้าจออีกเก้าจบนะคะ
สำหรับลูกศิษย์ที่จะบูชาต่อเนี่ย
พอต่อออกมาจากปากแล้วยังมีชีวิตอยู่ต้องทำให้ต่อตัวนั้นละสังขาร
ด้วยการใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ บางตัว สาม ชั่วโมง บางตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กว่าต่อจะละสังขารไปได้
แล้วก่อนที่จะทำแบบนี้ก็ต้องบริกรรมคาถาต้องเสกต้องมีวิชาอะไรก่อนนะ
ทีนี้ค่ะก็จะมีสิ่งที่ให้ลูกศิษย์บูชาได้
ก็คือเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการลงอัคระมีต่อใส่เป็นซองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็องค์ละสามพันบาทลักษณะประมาณ เนี้ย โอ้โ ห
เลยเหรอคะนี่ค่ะจากใบมะขามเนี่ยนะ
ทีนี้ค่ะบริเวณโดยรอบสำนักสงฆ์เนี่ยนะคะ
กุฏิก็จะมีรังต่ออยู่สักประมาณห้าหกรังได้นะคะ
ด้านในกุฏิก็มีรูปหลวงปู่ศุกร์แขวนไว้
เหนือรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วก็มีรูปปั้นกุมารไอ้ไข่
มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมรอบก็มีสารเจ้าแม่กวนอิม
มีสารแม่ตะเคียนทองสารตายายแล้วก็มีต้นมะขามปลูกรอบสำนักสงฆ์เลย
แบบนี้ เย็นวันนี้ค่ะทางเจ้าคณะอำเภอศรีเทพรับทราบเรื่อง
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะ พระครูสุนทรพัชรสิทธิ์รองเจ้าอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
ได้คุยกับหลวงปู่ฤทธิเดชแล้ว ก็หลวงปู่ฤทธิเดชก็บอกว่าเดี๋ยวจะยุติการเสกใบมะขามเป็นตัวต่อนะ
ทางเจ้าคณะอำเภอศรีเทพก็เลยบอกว่าก็ไม่ควรทำแบบนี้หรอก
ก็เลยแนะแนวทางปฏิบัติว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไร

องค์ต่อที่ว่าเสกออกไปที่คลิปออกไลน์ไปนะอัตมาจะหยุดทำ
แต่เรื่องทำบุญทำทานนี่มาได้ แต่เรื่องเครื่องรางของขลังอาตมาไม่ได้สร้างไม่ได้ทำ

ไม่ทำพุทธภานิษฐ์ไม่มีของ บูชา
ต้องสั่งให้ยุติในการกระทำไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกอันนี้หรือว่าเรื่องอื่น
ที่อาจจะ ไม่เหมาะแก่สมณสารูปของของพระนะ ก็ต้องยุติลงไปก่อน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปถึงวัดปากคลองมะขามเท่าหรือว่าวัดหลวงปู่ศุกร์
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มาของความเชื่อนี่แหละเนาะว่า
หลวงปู่ศุกร์เนี่ยมีอิทธิฤทธิปฏิหารสามารถเสกหัวปลีเป็นกระต่ายได้
เสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตนเสกพลทหารให้กลายเป็นจอราเข้
แปลงกายเป็นเสือมีวิชาเสือสมิงคนก็คือโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะ
วัดเนี่ยปิดแต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้อยู่

เขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุกร์มาตั้งแต่เด็กจนโตเลย
เขาบอกส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อ

ผมไม่ลบหลู่และเชื่อด้วยครับ ครับ ครับ

มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ไม่งั้นคน โบราณทำไมบางคนเขาต้องมี
ร่างกายคงกระพันชาตรีเขาจะ

ในหลักศาสนาเราพระพุทธเจ้าท่านก็

ท่านก็บอกว่าการ เสกตัว ต่อตัว แตนแจกให้ ได้คุณ แจกให้ได้ประโย

แถมยังจะ ทำให้คน อื่นเดือด ร้อน ถึงจะ เรียกว่า ศีล เขาด

ควรเสกวัคซีนดีกว่า

นอกจากนี้ของพิเศษอะไร

ว อวดคุณวิเศษ ที่ไม่เกิดประโยชน์ถึงจะมีอยู่ในตน
แต่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไปเสียเวลาอมใบมะขามทำไม
ถ้าแน่จริงนะ ช่วยไปอมไอ้โควิด ให้ไปอยู่ในปากหลวงปู่หลวงตา
และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ยอด ถ้าเราเสียเวลาแล้วทุกข์ไม่คลายลง
ความยากจนความเจ็บป่วย โง่จนเจ็บสามตัวเนี่ย
เป็นเรื่องน่าน่าที่จะต้องจัดการก่อน จัดการโง่ให้ได้ จนให้ได้ เจ็บให้ได้
เจริญทั้งสังคมประเทศชาติเลย
เดี๋ยวฉันมีอีกหนึ่งบุคคลมาช่วยยืนยันนะคะนายกฤษกรแซ่เล่า
หรือว่าคุณเบิ้มลูกโป่งนักมัยกลค่ะก็บอกว่าอ๋อผมเห็นคลิปแล้วล่ะ
ไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่านักมายกลก็ทำได้เหมือนกัน
แล้วทำโชว์ให้เราดูด้วยเลยนะคะทั้งกินเข้าไปเสกใบมะขามออกมา
หรือแม้กระทั่งรูดใบไม้แล้วเสกพึ่งออกมาให้ดูเลยค่ะ

อันนี้ก็จะล้อเลียนล้อดีกว่าใช้คำว่าล้อแบบโบราณนะครับ
นี่ดูนะฮะต้นนี้ ดูนะฮะ
โอ้โหอันนี้บอกก่อนเขาเป็นนักพยากล
ใช่เขาก็เล่นกลให้ดูเขาบอกเขาจะลองทำให้ดู
รูดใบไม้เดี๋ยวนั้นเลยนะแล้วก็เนี่ยออกมาเป็นพึ่ง
เมื่อกี้มีบินออกจากมือไปตัวนึงแล้วก็มีวางอยู่ที่มือ
เขาก็เลยทดลองให้ดูว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเล่นกลจริง
มันก็จะทำได้ในลักษณะแบบนี้ก็คือแบบอาจจะไม่ต้องศึกษาเป็นสิบปี